มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็เป็นคลิปอื้อเฉาอีกเหมือนกัน
แล้วก็ถูกสังคมตั้งคำถามอีกเหมือนกันว่าเหมาะสมหรือเปล่าคุณผู้ชมค่ะ
ผู้ชายผมเกลียนในเครื่องแบบมีปาร์ตี้กินดื่มมีโคโยตี้นะคะ
เดี๋ยวเมียเห็นหรือเปล่า ไม่ชงไม่ชงไม่ชงไม่ชงไม่ชง อะรับรางวัลรับรางวัลรับรางวัลหน่อยรับรางวัลหน่อย
พี่ไซมอน แม่
รับรางวัล

รางวัลเออเฮ้ยเย้เย้เย้

แหมคือต้องเบลอคุณนัทพงศ์
เพราะว่าก็รู้สึกอายแทนเหมือนกัน
ภาพใหม่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภาพใหม่เหรอมันสดร้อนนี่แหละค่ะ
โอ้โหนะคะตำรวจเนี่ยนะคะล่าสุดโคศกกองบัญชาการ

เป็นกองบัญชาการตำรวจนครบานสองตั้งกรรมการสอบสวน
เพราะแบบนี้มันกระทบกับภาพลักษณ์อะค่ะแหมคนเห็นก็ตั้งคำถามว่าเหมาะสมหรือเปล่า
สวมเสื้อโปโลด้วยมีสัญลักษณ์หน่วยงานต้นสังกัดด้วย

แล้วทรงผมมันก็มันก็พอจะเดาออกได้แล้วนะคะ
แล้วก็พฤติกรรมก็มีการแจกทิพย์เสียบธนบัตร
ถึงเนื้อถึงตัวไม่สวมหน้ากากอนามัยด้วย
นี่มันคือข้อห้ามในยุคโควิดด้วยนะคะทีมข่าวตรวจสอบแล้ว
งานเลี้ยงจัดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาสดๆร้อนๆเลยค่ะ
ที่ร้านอาหารในซอยมายราบถนนประเสริฐมนูกิจ
เป็นการเหมาเพื่อที่จัดงานเลี้ยงฉลองของตำรวจ
สังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาลสองค่ะ
ซึ่งสำเร็จการศึกษาอบรมหลักสูตรรวมถึงครอบครัวด้วย
ผู้จัดเขาเอานักร้องแล้วก็เตรียมเครื่องดื่มมาเอง

งานเริ่มตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่ม

ล่าสุดค่ะทางพลตำรวจตรีจีรสันแก้วแสงเอก

ในฐานะโฆษกองบัญชาการตำรวจนครบาลแถลงข่าวเรื่องนี้
ยอมรับนะคะว่าเป็นตำรวจจริง
เพราะว่าคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปแล้วล่ะค่ะ

แม้ว่างานเลี้ยงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ไม่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่
แต่การกระทำบางอย่างมันไม่เหมาะสมและกระทบกับภาพลักษณ
เพราะฉะนั้นก็ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง

ถ้าพบว่ามีความผิดตามระเบียบก็จะให้ดำเนินการอย่างเคร่งครัดค่ะ
ทีมข่าวของเราไปสอบถามข้อมูลจากอีกฝั่งนึงค่ะ
ก็คือพริตตี้ที่ปรากฏในคลิปค่ะ
ก็เป็นพริตตี้คนดังขออนุญาตไม่เอ่ยนามก็แล้วกันนะคะ
เพราะว่าเขาก็ยังต้องทำงานของเขาต่อไป
ก็พริตตี้ท่านนี้ชี้แจงบอกว่าผู้ว่าจ้างติดต่อให้ไปร้องเพลง
ซึ่งระบุชัดเจนว่าเป็นงานไพรเวทของข้าราชการตำรวจ ยี่สิบถึงสามสิบ นาย
แล้วในงานไม่ได้มีเธอคนเดียวก็ยังมีศิลปินคนอื่น
ก็ยอมรับว่าภาพที่ออกมามันอาจจะดูล่อแหลม
แต่ยืนยันว่าตำรวจทุกนายให้เกียรติไม่ได้ลวนลาม
ภาพที่ให้ทิพย์ก็ให้ด้วยความสุภาพ

มันก็เลยกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์
ส่วนตัวมองว่าตำรวจมีสิทธิ์ที่จะผ่อนคลายสังสรรค์ได้เหมือนกันค่ะ
ปกติเนี่ยหนูจะโชว์แค่บนเวที
วันนั้นเนี่ยคนที่ที่เจ้าภาพที่จ้างไปเนี่ยเขาก็สนิทกันใช่ไหมคะ
เขาแบบลงไปรับทิพย์หน่อยนะอะไรอย่างนี้

คือเขาไม่กล้าที่จะแบบยัดหรือล้วงหรือว่าอะไรอย่างนี้
คือแบบเขาก็แบบอ่ามีภรรยามาด้วยแบบแกล้งเหน็บเพื่อแบบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
คือมันก็เหน็บตามขอบตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเขาก็ให้เกียรติเราอะเราเราก็เข้าใจว่าเอ้ย
คนให้เกียรติเรากับแบบยังไงมันเป็นยังไง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาอยู่ว่า ทางพี่เขาก็มียศมีตำรวจ
มีอยู่ในแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
แบบเป็นข้าราชการใช่ไหมอะไรที่มันจะหลุดไปมันก็จะดูไม่ดี
อย่างเงี้ยค่ะเขาก็พยายามทำให้แบบเอ้ยมันดูน่ารักน่ารักนะอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
พริตตี้ท่านนี้ยืนยันบอกไม่ได้มีอะไรเกินเลยนะคะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องรอติดตามการตรวจสอบ
เรื่องวินัยของตำรวจต่อไปค่ะ